นักเรียนมัธยมขาสั้นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันนะ

ดันไปเจอคู่อริ ตามมาหาเรื่องเลย นั่น
แต่ฝั่งนักเรียนมัธยมก็ไม่เบานะ
นี่ไงคุณผู้ชมตอนมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนมัธยมนะ

เลยคู่อริตามมาถึงปุ๊บหาเรื่องปุ๊บ
ปั้งควันขโมงเลยฮะ โอย

ตามมาด้วยเสียงตะโกนถามว่าปลาน้ำถ้วยอะไร
วงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นนักเรียนมัธยมที่สวมชุดนักเรียนที่ซ้อนสองกันมาอีกคันเนี่ยซ้อนสามสวมชุดพละครับ
ส่วนวัยรุ่นคู่อริที่ตามมาหาเรื่องเนี่ย ก็เข้ามาทีแรกนึกว่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเอาไม่ใช่เจอระเบิดเข้าไป
ใส่พื้นปุ๊บทีนี้ก็แตกกระเจิงเลยครับต่างฝ่ายต่างวิ่งหนี
ตรงนี้คือปากซอยหมู่บ้านในตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ หลังเกิดเหตุไม่กี่นาทีนะโอ้โหสายตรวจทำงานเร็ว อืม
สายตรวจสภบางปูครับคือตอนนั้นกำลังออกตรวจอยู่พอดี มาเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็เลยคุมตัวไว้ทั้งหมดเลยครับ ค่ะ
สองฝ่ายเนี่ยรวมกันเจ็ดคนอายุก็ตั้งแต่สิบสามถึงสิบห้ายึดของกลางเป็นมีดดาบนะแต่ขึ้นสนิมแล้วเล่มหนึ่ง คุมตัวไปโรงพักเลย อ่า
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครับพลตำรวจตรีวิชิต ท่านมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะโอ้นี่ต้องถึงมือผู้การสมุทรปราการเลย
แล้วก็พบว่าคนที่ก่อเหตุปาระเบิดเนี่ย อยู่แค่มหนึ่งเอง เพิ่งมหนึ่งพกระเบิด แล้ว เป็นระเบิดที่เอาประทัดมาดัดแปลงด้วยตนเองครับ เฮ้ ยม. โอ้โฮหนึ่ง เหรอ โอ๊ย อ๋อ
น้องเอามาทำไมอะอ๋อพี่ผมไว้ป้องกันตัว โอ้โห โอ้ยมหนึ่งป้องกันตัวอะไรล่ะลูกเอ้ย ก็นี่ไงผมก็ได้ใช้เลยไงพวกคู่อริมาหาเรื่องอะผมก็ต้องพกไว้สิ มันเป็นกลุ่ม
วัตถุระเบิดพกพาอาวุธและร่วมกันสมัครใจทะเลาะวิวาทประสานผู้ปกครองมามามา
คุณพ่อคุณแม่โอ้โห นักเรียน พกแบบนี้เหรอ แล้วไหนจะระเบิด โอ้โห แล้วเป็นห่วง พกระเบิด
เหลือเกินคุณผู้ชมภาพยนตร์โฟร์คิงภาคใหม่ก็เข้าฉายแล้วซะด้วย เมื่อวานน่ะตำรวจ
ที่เดอะมอลล์บางกะปิอะ ตำรวจก็ต้อง ใช่ ใช่ ไป คุมอยู่ หน้าโรงอะคือภาพยนตร์น่ะเขาเจตนาดีนะ แล้วเออ
หลายคนที่ไปดูในรอบสื่อนะก็รีวิวดีซะด้วย แต่กลัวว่านักเรียนมัธยม หรือว่า อืม อืม
อาชีวะเนี่ยจะดูแล้วตีความไปผิดอะสิ อ่านี่แหละครับโอ้